ตามเรื่องของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับก็มีโอกาสที่ทีมงานเราได้เข้าไปสัมภาษณ์การฝึกซ้อมนะครับ
แน่นอนเรื่องของการถ่ายทำการฝึกซ้อมเนี่ยคือทีมงานนครหลวงขอไว้บอกว่าอยากให้เป็นความลับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอีรานดีอาร์สจะมาเห็นแล้วแกะเทปการชกเอาไปแก้ทางมวยได้
แต่ว่าความน่าเป็นห่วงก็คือยาดีแอสเนี่ยสูงกว่าศรีสะเกดประมาณสิบเซนได้นะครับเรื่องของช่วงชกเนี่ย
แต่ศรีสะเกดถ้าใครดูกันมาเนี่ยคือคุณแบงค์เทียนชัยให้สัมภาษณ์นะครับฝ่ายต่างประเทศของนครหลวง
ว่าศรีสะเกดเนี่ยไม่กลัวไม่กลัวมวยสูงแล้วชอบต่อยกับมวยตัวสูงด้วยซ้ำไป
แต่ที่น่ากลัวก็คือว่าการเทรนมวยของฮวนโมเดลมาเกวสนะครับอดีตแชมป์โลกคนดังของเม็กซิโก
ที่เคยชนะน็อกแมนนี่ปาเกียวเนี่ยคือจะมาเทรนจริงหรือเปล่า
มีข่าวว่าจะเดินทางมาที่ประเทศไทยคือจะมาเป็นพี่เลี้ยงจริงไห
เพราะว่าในตำแหน่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ปรึกษาของค่ายของอีรันดีแอสนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไปในช่วงโค้งสุดท้าย
ชกคู่นี้ซื้อตัวได้แล้วนะครับ